ที่ราชมังคลากีฬาสถานระหว่างเลสเตอร์กับสเปอร์นะครับ
เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมที่ผ่านมาต้องยกเลิกไปเนื่องจากฝนตกหนักแล้วก็สนามไม่พร้อมใช้งาน
ดรกล้องศักดิยอดมณีผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับ
บอกว่าตอนนี้กกทกำลังอยู่ในขั้นตอนรออนุมัติแผนปรับปรุงพื้นที่ภายในการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับ
สองร้อยห้าสิบ ไร่ก็จะดึงภาคเอกชนเข้ามาร่วมลงทุนด้วยภายใต้งบประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบาท
ซึ่งการปรับปรุงสนามเนี่ยนะครับก็จะอยู่ในเฟสแรกของราชมังคลากีฬาสถานก็คาดว่าในอีกประมาณสามเดือนข้างหน้าก็จะทำการเปิดให้เอกชนเข้ามาประมูลเพื่อเสนอแผนงานต่างๆในการปรับปรุงครับ
โดยที่เหลือก็จะให้กับสโมสรสมาชิกเฉลี่ยกันโดยจะขายแพ็กเกจดูบอลสองรูปแบบนะครับ
รายเดือนห้าสิบเก้าบาทแล้วก็รายซีซั่นหรือว่ารายฤดูกาลห้าร้อยบาท
มีโอกาสจะเกิดขึ้นในฤดูกาลนี้ถ้าคำนวณจากแพ็คเกจรายปีห้าร้อยบาท
จะต้องมีแฟนบอลซื้อเนี่ยนะครับจำนวน เก้าแสนห้าหมื่น โค้ช
หรือว่า เก้าแสนห้าหมื่น คนสมัครนั่นแหละครับเป็นอย่างต่ำ
จะทำให้แต่ละทีมได้เงินทีมละประมาณ ยี่สิบล้านเจ็ดแสนบาท
แต่นี่เป็นราคาที่ยังไม่ได้หักนะครับค่าส่วนแบ่ง สิบเปอร์เซ็นต์
ซึ่งก็ต้องมาดูว่าสัดส่วนมันจะออกมาเป็นอย่างไรนะครับก็ต้องหวังพึ่งแฟนบอลนั่นแหละครับ
ฟุตบอลอาจจะต้องเปลี่ยนโมเดลในการที่ดูฟรีก็มีไปด้วยแล้วก็ต้องเสียเงินด้วยนะครับ
เพราะที่ผ่านมาเนี่ยเราทำแบบฟรีมาตลอดจนทำให้โมเดลธุรกิจมันไปไม่ได้
แล้วก็ในต่างประเทศเขาก็ทำกันแล้วนะครับก็หวังว่ามันจะเกิดขึ้นและประสบความสำเร็จในซีซั่นนี้นะครับ